เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณสุภาษาคุณผู้ชมไปเดินแบบกันหน่อย
โพสต์ภาพรอเรียบร้อยแล้วนี่สวยงามนะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่มรยอง
มีการจัดเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไหมไทยการกุศลนะครับ
เป็นการอนุรักษ์มรดกไทยนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมีการนำข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไปเดินแบบกิติมศักดิ

ว่าราชการจังหวัดระยองนี่มาคู่กันนะครับ
คงคู่มากับทางด้านของนางนิพาสุวรรณสุจริตนะครับ
นายกเหล่ากาชาติจังหวัดระยองคนงามแบบนี้เลยนะฮะ

ในงานพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ

ร่วมกันกับวัฒนธรรมจังหวัดนะฮะ
ที่จัดขึ้นมาร่วมกันบริเวณที่ถนนยมจินดาครับ
แต่ว่าคู่ที่แย่งซีนท่านผู้ว่าสิ

มียกมียกมือแบบ love love ด้วยนะ

ก็เป็นคู่ของนายมนตรีชนะชัยวิบูรณ์วัดรองผู้ว่าราชการ
จังหวัดมรยองกับภรรยาที่เล่นแม้โชว์หวานกลางเวที

เดี๋ยวเขาจะมีโชว์ภาพจุ๊บนะ
แล้วก็มีเสียงแบบกรี๊ดทีเดียว

ชนะชัยจังหวัดยะโสธรขอเสียงดังๆที
มีโบไทด้วยนะ โบไทสีแดง อืม แกปลุกเรียกจะมีมีเสียงกับหมดเกลี้ยง

ใช่ค่ะไปตัดอะไรก็สวยนะคะ

การเดินแบบเสื้อผ้าอนุรักษ์มรดกไทยปีนี้
ที่มรยองจัดขึ้นเป็นปีแรกนะครับ
ได้รับการตอบรับเกินความคาดหมายจึงเตรียมจัดปีจะต่อไป
เพื่อสืบสารการอนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่กับประเทศไทยต่อไป
ต่างชาติก็บางทีเอาผ้าไหมไทยไปตัดเป็นแฟชั่นเหมือนกันนะ

ชุดราตรีที่จะต้องลักษณะที่ใช้แพทเทิร์นที่ค่อนข้างแข็งแรง
ใช้ผ้าไหมตัดแล้วจะสวยมากเลยนะคะ